เป็นคนร้ายที่รับจ้างขนยาบ้า
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ขนยาบ้านะ

ราคาใกล้เคียงกันเลยเร็วกว่าด้วย

ดังนั้นเลยใช้วิธีนำยาบ้าหมื่นเมตร
มาวัดมัดไว้ที่เอว
หวังจะขึ้นเครื่องเดินทางจากเชียงรายมากรุงเทพ
นายทวีชัยอำบัววันนะครับอายุสี่สิบหกปี

ว่านั่งรับสารภาพนะครับกับเจ้าหน้าที่
ภายในท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย
พยายามจะนำยาบ้าจำนวนหนึ่งหมื่นเมตร

เข้ามาส่งยาที่กรุงเทพมหานคร
แค่เดินมาเจ้าหน้าที่ก็เห็นอะไรแปลกอยู่ในพุงแล้ว

วัตถุต้องสงสัยผูกติดอยู่กับลำตัว
ก็เลยเรียกเพื่อขอทำการตรวจค้น
แต่นายทวีชัยพยายามจะเดินหลบหนี
แต่เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันล้อมจับ
จนสามารถจับกลุ่มไว้ได้ในที่สุด
เปิดเสื้อออกมาพบจริง
ยาบ้าเป็นหมื่นเม็ดนะครับผูกติดไว้กับเอวเนี่ยนะฮะ
นายทวีชัยให้การรับสาภาพนะครับว่า
จะพ้นโทษจากคดีช่อกงมาได้ประมาณ๑เดือน

ไปรู้จักกับเพื่อนนักโทษหลายคนในคดียาเสพติด
ได้รับการติดต่อจากเพื่อนนักโทษในเรือนจำ
ให้ไปรับยาบ้าที่บ้านหอยหางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

โดยได้รับค่าจ้าง ห้าหมื่น บาท
โดยตัวเองบอกว่าถ้านั่งรถทัวร์เสียเวลา

บางทีรถทัวร์ถ้าจากเชียงรายหรือเชียงใหม่มากรุงเทพ

แต่ว่าถ้านั่งเครื่องถ้าจองก่อนล่วงหน้าหรืออะไร
ประมาณนี้แหละแปดร้อยค่ะแปดร้อยเก้าร้อย

โดยนำยาเสพติดมามัดรอบเอวอย่างแนบเนียน

แล้วก็เดินทางมาสนามบินพยายามส่องกระจกหลายครั้ง

แล้วใส่เสื้อเชิดด้วยมันจะแบบไม่แนบตัวไง

สมมุตินะมัดมา

ยืดอกนิดหนึ่งเขม่าวพุงนิดหนึ่งให้เนียนนะครับ
แต่ปรากฏว่าแหมไม่ผ่านสายตาเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็ไม่ผ่านเครื่องเอ็กซาเรย์ถูกจับได้ในที่สุด
แต่ว่าประเด็นนี้คดีนี้นะ
ต้องสาวตัวต่อไปถึงเครือข่ายในเรือนจำ
เครือข่ายในเรือนจำรับมาจากไหน
เป็นเครือข่ายของใครอาจสืบต่อไปอีกนะคะ